ยังมีเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคด้วยนะคะ
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่นักเสี่ยงโชคเนี่ย
อยากจะฟังก็คือเรื่องราวตำนานพญานาค

ซึ่งเรื่องของตำนานปลาไหล่เผือกแห่งเมืองโยนกนคร
ที่เล่าต่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล

ติดตามได้เลยนะคะจากผู้สื่อข่าวสายตัวเลข

สวัสดีครับ ผมพาทุกคนมาอยู่ที่วัดป่าหมากหนอ
ในอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย

ทำความรู้จักสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง
ในสมัยพุทธกาลที่เล่าขานเอาไว้ว่า
มีกษัตริย์องค์หนึ่งไปผิดสัจจะกับพญานาค
ด้วยการไปจับปลาไหลเผือกมากิน
จนทำให้เมืองโยนกนครแห่งนี้ต้องล่มสลายไป
เรื่องราวความเป็นมาจะเป็นอย่างไร

ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปฟังเรื่องราวปลาไหลเผือกแห่งเมืองโยนกนคร
ผมขอพาคุณผู้ชมไปกราบสการะพระประธานในอุโบสถ
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตก่อนนะครับ
เมื่อเข้ามาแล้วเราสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่าหมักหน่อ
ซึ่งตั้งอยู่เขตติดต่อระหว่างอำเภอแม่จันทร์
กับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
มีผู้คนที่ศรัทธาพญานาคเดินทางเข้ามาที่นี่อยู่บ้างนะครับ
จิตกรรมฝาผนังบอกเรื่องราวความเป็นมาของเมืองโยนกนคร
ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดป่าหมักหน่อในปัจจุบันนี้ครับ
เรื่องราวในพงศวดารหลายเล่มพูดถึงความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้
เมื่อครั้งหนึ่งพระเจ้าสิงหานุวัตกุมารได้นำผู้คนเดินทางมาตั้งเมืองที่นี่
ขณะนั้นก็มีพญานาคแปลงร่างมาในร่างของชายหนุ่ม
โดยบอกว่าหากจะมาปักหลักสร้างเมืองที่นี่
ผู้คนจะต้องรักษาศิลป์และจะต้องไม่ผิดสัจจะ
ตามตำนานของพงศาวดารโยนกนั่นก็คือ
มี พันธุ นาคราชที่เป็นใหญ่ อยู่ที่บริเวณนี้
ก็ แปลงร่างเป็นชายหนุ่มก็มาทูลเชิญ
พระเจ้าสิงหานวัตกุมารเนี่ย
ให้มาสร้างบ้านแปลงเมืองที่นี่
เพราะต่อไปที่นี่ก็จะอุดมสมบูรณ์
เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและและทางธรรม
แต่ก็มีข้อแม้ว่าต้องประชาชน
คือจะต้องตั้งอยู่ในศีลธรรม
จากนั้นเมืองโยนกนครก็เจริญรุ่งเรือง
จนมาถึงสมัยของพญามหาชัยชนะ
ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ สี่สิบห้า ของเมืองโยนกนคร
มีอยู่วันหนึ่งชาวบ้านไปจับปลาไหล่เผือกมาได้
ที่มีขนาดตัวโตเท่าลำต้นตาลยาวกว่าสามวาเศษ
พญามหาชัยชนะสั่งให้นำเนื้อไปแล่แจกจ่ายให้ชาวเมืองได้กิน
แต่มีเพียงหญิงฉลาม่ายคนหนึ่งที่ไม่ได้กินเนื้อปลาไหลเผือก
เมื่อตกค่ำก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินสนั่นหวั่นไหวถึงสามครั้ง
จากนั้นเมืองโยนกนครก็ยุบตัวลงกลายเป็นหนองน้ำใหญ่
หรือที่เรียกว่าเมืองหนองล่มในปัจจุบัน
ส่วนหญิงฉลาม่ายผู้นั้นก็คือแม่บัวเขียว
ที่ไม่ได้กินเนื้อปลาไหล่เผือก จึงทำให้บ้านของท่านไม่ยุบลงไปด้วย
ซึ่งปลาไหลเผือกก็คือลูกของพญานาคที่มีชื่อว่าพันธุนาคราช
พญานาคผู้เป็นใหญ่ที่เคยดูแลเมืองโยนกนครมาแต่ช้านาน
เมื่อลูกของท่านถูกแล่เนื้อกินเป็นอาหารจึงโกรธมาก
และนี่ก็คือสารของแม่บัวเขียว
มีชาวบ้านเข้ามาขอพรอยู่เป็นประจำ
เราลองไปขอพรท่านดูนะครับเพื่อจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา

มันก็ดีขึ้นนะฮะ มันดีขึ้นตามที่เรา ระวังไว้
ก็มีความเชื่อตรงนี้แล้วก็มันมีอะไรที่มันมันมันทำให้เราเชื่อ

พื้นที่ของวัดป่าหมากหน่อแห่งนี้มีเนื้อที่กว่า ห้าสิบ ไร่
บรรยากาศดูร่มรื่นน่ามาปฏิบัติธรรมเพราะเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ
นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่น่าประหลาดใจ มีจอมปลวกลักษณะแปลกจากที่อื่น
ซึ่งดูแล้วดูเหมือนกับปะการังใต้ทะเล แต่บางคนก็บอกว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจสร้างขึ้นให้มนุษย์ได้รู้ว่าเมืองพญานาคเป็นอย่างไร
ซึ่งนี่ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เชื่อได้ว่า
สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของเมืองโยนกนคร ก็คือพระธาตุแห่งชาวเมืองโยนกนคร
และบ่อน้ำทิพย์ซึ่งเอาไว้สำหรับให้ชาวบ้านได้ดื่มกินเวลาเดินทางมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
อกจากนี้ยังมีร่องรอยหลายอย่างทิ้งเอาไว้ให้เราได้เห็น
องค์พระธาตุที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ยืนยันได้ว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นเมืองโยนกนคร
ตามตำนานที่เล่าขานต่อกันมาในสมัยพุทธกาล ต่อมาได้มีการบูรณปฏิสังขรณ์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วไป ได้มากราบไหว้สักการะบูชาครับ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ